ทวีความหวานขึ้นทุกวันเลย
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาฮือฮามากเลยเขาประกาศกลางคอนเสิร์ตเลยนะคะ

นั่นแหละค่ะคุณค่ะล่าสุดค่ะก็ถึงคิวของสาวคิมนะคะ
ออกมาเผยถึงโมเมนต์ชวนฟินที่เกิดขึ้นกันบ้างค่ะ
โดยเจ้าตัวนั้นก็ออกอาการเขินนะเมื่อถูกถามถึงเหตุการณ์ในวันนั้น
ซึ่งก็ยอมรับเลยค่ะว่าตกใจไม่แพ้ผู้ชมในฮอ
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าพระเอกคู่จิ้นจะเรียกแฟนออกสื่อด้วย
ส่วนใครเนี่ยที่ลุ้นว่าจะได้ยินสาวคิมเรียกหนุ่มหมากว่าแฟนบ้าง
ก็คงต้องรอกันต่อไปนะคะ
เพื่อนก็แซวอะไรอย่างนี้ว่าแบบ
พูดคำนั้นออกเลยเหรออะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นการแสดงด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ที่ที่สัมภาษณ์นี่คือแบบไม่ได้เตรียมเลย
ที่เป็นแต่ละคน

ค่ะปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ
ออกจากปากคิมหน่อย พูดแล้วก็เหลือแต่คิม เออ โอ๊ยกดดันดิ อันมันก็ชัดเจนใน

ความรักมันเต็มนะคะก็ปิดไม่มิดแล้วจ้ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีความฟินมาเอาใจแฟนคลับกันต่อด้วยนะคะ

รวบรวมภาพถ่ายของสาวคิมนะจากฝีมือหนุ่มหมากนั่นเองค่ะ
ใครที่อยากจะเห็นโมเมนต์สุดสวีทของทั้งคู่นะ
ก็รออุดหนุนผลงานชิ้นนี้ซึ่งจะเปิดจอง หนึ่งพัน เล่มเท่านั้นนะคะ
แถมเงินรายได้เนี่ยจะนำไปมอบให้กับการกุศลอีกด้วยล่ะค่ะ
ถือว่าคู่นี้เวลามีความรักเนี่ย
ดู in love ดีเนาะน่ารักมากค่ะ
เราเดี๋ยวรอดูติดตามโฟโต้บุ๊กกันนะคะ
Photobook ตอนนี้คือเลือกภาพครบแล้วค่ะ
แล้วก็เลือกกระดาษครบแล้วที่นานเนี่ย
เพราะว่าเราสเปคสูงค่ะต้องแบบกระดาษนอกอะไรอย่างนี้
มันก็เลยแบบมันก็เลยแบบนานมากค่ะ

หวานขนาดไหน

ก็มีสลับไปมาค่ะ

ส่วนใหญ่พี่หมากจะเป็นคนเลือกหมดเลยค่ะ

เอ้ย อันนี้มันขอไม่เอาอะไร คือไม่ได้แต่งหน้าเลย แล้วก็ผมแบบหยิกหย่อย คือไม่ไหว แฟนๆรอติดตามกันนะคะ

ของหมากเต็มคนเดียวนะคะ

ก็อาจจะเป็นบรรยากาศที่เขาไปเที่ยวป่ากับหนุ่ม

คู่นี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะเอาไปทำบุญด้วย

หุ่นดีขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น
แบบนี้แล้วแบบอยากมีแฟนที่พากันไปออกกำลังกาย